คุณผู้ชมคะนับว่าหาดูได้ยากนะสำหรับบ้านของพี่การและพี่เสก
โลโซที่อยู่กินกันมานานกว่ายี่สิบปีนะคะในหมู่บ้านนันทวันค่ะ
คุณผู้ชมแต่ล่าสุดพี่การใจปั้มใจป่า
เปิดบ้านให้พี่แจ๊กกะรีนเข้าไปชมบ้านนะคะ
คือพาไปดูทุกซอกทุกมุมของบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง
พี่การลงทุนควักเงินห้าล้านทุบของเก่าทำใหม่ทั้งหมด
ยาวไปจนถึงห้องนอนของพี่เสกเลยนะคะแถมยังให้หมอดูมาจัดฮวงจุ้ยใหม่
เอารูปคู่พี่เสกพี่การมาติดไว้ทั่วมุมบ้าน
พี่การติดไว้เป็นยันกันสิ่งไม่ดีเธอบอกเอาไว้แบบนั้นนะ
เพราะว่าเธอเชื่อว่าเธอเนี่ยคือทหารเอกของพี่เสกโลโซ
แล้วก็จะมีกำหนดทำบุญขึ้นบ้านใหม่เจ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ
แหละรูปเนี้ยเป็นยัน ให้พวกสัมภเวสีเข้ามาแล้วสะดุ้ง บอกตรงเลย ประมาณห้า
ล้านอะ รวมสวนรวมลงรถนะ อาจารย์
เขาพูดตรงกันบอกว่าเฮ้ยทำไมพูดตรงกันกับอ่า
กับเขาเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าการเป็นเหมือนกับทหารเอก
คู่ใจพระราชานะคะไม่ได้แบบอยู่ในแค่ลักษณะผัวเมีย
เหมือนกับว่าชาติที่แล้วพี่ดูแลพี่เสกมา
พี่เสกดวงสูงยิ่งใหญ่มากแต่ว่าการไม่ซีเรียส

มาตั้งแต่มีเขาอยู่แล้ว
เอาล่ะทหารคู่ใจก็ทหารคู่ใจไม่ได้แค่ชาติที่แล้ว
หรอกชาตินี้ก็ตามมาปกป้องคุ้มกันพี่เสกตลอดเออ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกขวัญค่ะที่พี่เสกล้มเกือบหัวฟาดพื้น
พี่การบอกว่าอันที่จริงเนี่ยสามีของเธอหยุดหายใจไปแล้ว
ชั่วขณะนะคะเพื่อนพี่เสกที่ชื่อพี่ต่อก็เป็นพยานได้
เหมือนพี่เสกตายแล้วเกิดใหม่และล่าสุดค่ะพี่การกับน้องเสือก็เกลี้ยกล่อม
พี่เสกยอมไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
วันนั้นคือเหมือนกับเขาตายแล้วอะหยุดหายใจแล้วนะ
คือแบบ หัวใจเต้นแรงแล้วก็สักพักคือแบบไม่รู้สึกตัว
ก็รีบโทรหาโรงพยาบาลให้มารับใช่ป่ะ
เผื่อยังไงก็ปั๊มหัวใจได้ในความคิดการคือตายแล้วนะ
พี่ต่อก็บอกเหมือนกันพี่ต่อเพื่อนเขาอะ
มือกองก็บอกว่าเอาจริงนะเจ๊
ผมว่าลูกพี่ตายแล้วด้วย
คือหมอเขาเตรียมการไว้ต้อนรับ
ในที่สุดการก็ต้องแบบไม่ยอมอะ
ประมาณเกือบชั่วโมงเขาก็เลยยอมเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ

แฟนฟังแบบนี้ก็สบายใจหายห่วงนะคะ
เพราะท้ายที่สุดแล้วพี่เสกก็ยอมไปตรวจร่างกาย
ก็ขอให้พี่เสกสุขภาพแข็งแรงนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสุขพิมายทุกคนด้วยนะคะ